แผ่นป้ายทะเบียนรถมันก็เอานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ

แผ่นป้ายทะเบียนรถส่งของสองคัน
จอดคู่กันแล้วทะเบียนเรียงกัน
คันหนึ่งสองหนึ่งเก้าสี่นะฮะสงสัยมันเห็นเรียงกันเลย
ปฐุมธานีนี่แหละครับคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดไปนะครับ
ที่หน้าร้านบันทึกภาพชายสวมเสื้อแขนยาวนะครับ
หมวกแก๊ปกำลังนั่งเนี่ย แงะงัดป้ายทะเบียนรถกระบะ
ตู้ทึบสองคันนี้เนี่ยที่จอดอยู่หน้าร้านช่วงเวลาประมาณตีสามสิบเก้านาที
เนี่ยครับนั่งอยู่เราวงกลมไม่เห็นนะครับแกะเอาไปแล้วนะฮะ
คันหนึ่งแล้วมาแกะเอาอีกคันหนึ่งนะฮะ พองัดป้ายทะเบียนจากคันแรกเสร็จ
ก็มางัดคันที่สองอย่างที่ผมให้ดูภาพอยู่นี่แหละครับหลังจากนั้นก็เดินอ้อมไปด้านหลังรถนะ
ถอดไปครบเลยทั้งหน้าทั้งหลังว่างั้นเถอะนะครับสี่ป้าย
จากนั้นก็เดินหลบมุมไปทางด้านข้างของร้านนะครับโดยทะเบียนรถที่คนร้ายงัดไป
เป็นเลขทะเบียนเรียงกันซะด้วยหมายเลขทะเบียนสองทอพุเท่ายอยักษ์สองหนึ่งเก้าสาม
แล้วก็สองทพเท่ายอยักษ์สองหนึ่งเก้าสี่ครับตอนเกิดเหตุเนี่ย
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นหรอกครับกระทั่งตอนเช้านะครับ
นายคนนี้แหละครับนายกฤษนนท์นุ่มมีศรีเขาเป็นลูกจ้างของร้าน
จะมาเปิดรถเอ้าทำไมทะเบียนรถหายล่ะก็ไปเปิดดูกล้องวงจรปิด
ก็จะจะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมกัน นายกฤษนนท์เนี่ย
เปิดเผยด้วยนะครับว่าคนร้ายขับรถกระบะยี่ห้อโตโยต้า
สีเงิน ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนครับเข้ามาจอดที่ริมถนนหน้าร้าน
ช่วงเวลาตีสามสิบห้านาทีจากนั้นนะครับก็เดินเข้ามาขโมยแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็หนีไปใช้เวลาก่อเหตุเนี่ยสิบนาทีเท่านั้น หลังจากนั้นนะครับ
เขาจึงรีบไปแจ้งเจ้าของรถให้ทราบนะฮะก่อนจะแจ้งตำรวจ
เพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแผ่นป้ายทะเบียนที่ถูกโจรกรรมนะครับ
ในวงการตลาดมืดมีการซื้อขายกันนะครับคุณผู้ชมมันถึง หาย ครับ ค่ะ
แผ่นละหลักพันบาททีเดียวนะ ที่ผ่านมาก็แน่นอนครับ เออ
อย่างที่เราเห็นข่าวไป ทะเบียนนี้ไปขับรถอยู่ที่สกลนคร
ที่เจ้าของไม่เคยไปเลยแต่ใบสั่งส่งมาอะไรแบบนี้
นี่แหละครับมันเอาไปใช้แบบนี้แหละฮะ เอาไปสวมทะเบียนนะคะน่ากลัวนะ
ถ้าเกิดเอาไปขนยงขนยาเนี่ยเป็นเรื่องอื่นเลยนะคะ